มารอรับของค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เก้าตุลาคมวันปรายศนีย์โลกนะคะ
มากค่ะ อรุณสวัสดิ์
ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวก็จะมาส่งข่าวสารให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกเช้านะคะ
วันนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงชุ่มฉ่ำ
แล้วจะมีฝนตกพร่ำแบบนี้ไปตลอดทั้งวันด้วย
แต่ก็ต้องเน้นหนักบางพื้นที่คือแถบภาคกลาง
ภาคตะวันออกอีสานตอนล่างบางพื้นที่แล้วก็ภาคใต้ตอนบนที่จะมีฝนตกหนักนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าหย่อมโลเนี่ย
ย้ายมาอยู่บริเวณอ่าวไทยก็คือบริเวณทางภาคใต้ตอนบนนี้นะคะ
ก็จะทำให้บริเวณนี้มีอากาศแปรปรวนแล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ดูเพิ่มเติมจากโมเดลจำลองเรื่องของทิศทางลม
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมาเสริมทับนะคะกับพายุที่มีกำลังแรงระดับหนึ่ง
หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้ค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ
จะมีคลื่นลมมีฝนมีลมที่พัดมาอย่างรุนแรงนะคะ
อย่างเวลาเช้าเช้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนช่วงนี้
ยังมีคงมีเมฆมีฝนปกคลุมอยู่บริเวณดังกล่าวแล้วเดี๋ยวพายุระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ
จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนบนออกไปทาง อันดามันนะคะแล้วก็จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกนะคะคุณผู้ชม
แต่ส่วนของวันนี้ภาคอีสานอย่างโคราชสุรินบุรีรำศรีสะเกษยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนัก
ส่วนภาคกลางเตือนกันทุกภาคเลยนะคะรวมไปถึงทางแถบกาญจนบุรีและราชบุรีด้วย
ภาคตะวันออกก็เช่นการเตือนทุกจังหวัดโดยเฉพาะแถบชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นเตือนกันจังหวัดเพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสตูล
เฝ้าระมัดระวังด้วยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรชาวเรืองดเดินเรือไปก่อนนะคะ
แต่ใครจะส่งของก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะอย่าส่งของที่อันตรายเกินไป
ส่วนเรื่องของอากาศติดตามกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ